แล้วก็ไปรวบตัวแรปเปอร์ชื่อดังเป็นคนที่ทำเพลงโปรโมทเว็บพนันนะคะ
แล้วก็มีเน็ตไอดอลสาวที่ทำหน้าที่เป็นเป็นพรีเซนเตอร์ในการโฆษณาเว็บนะคะ
ไปดำเนินคดีนะคะฐานชักชวนและสนับสนุนค่ะ
เนี่ยค่ะตำรวจสอทก็ไปตรวจสอบบ้านพักที่หมู่หกตำบลแร่

คือตำรวจไปพบหลักฐานว่าเป็นคนแต่งเพลงประกอบโฆษณาเว็บพนันมาเก้าแปด
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นคนแต่งจริงเป็นคนร้องด้วยร่วมแสดงในหนังโฆษณาด้วย
ตำรวจเนี่ยควบคุมตัวกลับกองบัญชาการสอทเพราะว่าต้องสอบสวนขยายผลอีกหลายประเด็นนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือนางสาวธัญการโรจินหรือเมย์เป็นเด็ดไอดอลค่ะ
แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์หนังโฆษณาให้กับเว็บมาเก้าแปดแปดแปดในช่วงแรกๆ
ก็ถูกตำรวจควบคุมตัวขณะเข้าค้นในคอนโดมิเนียมย่านพหลโยธิน
ในห้องนอนเนี่ยพบน้องชายแล้วก็เพื่อนสาวอยู่รวมกันสามคน
และพบเคตามีน ห้า กรัมด้วยค่ะ
น้องชายของเมย์เนี่ยรับว่าเป็นของเขานะคะ
ก็ยอมรับว่าเล่นหนังโฆษณาให้กับเว็บพนันจริงมีชายชื่อบิ๊กเป็นคนติดต่อเธอมาค่ะ
ก็มีรายงานด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าที่คอนโดมิเนียมที่นางสาวเมย์พักอยู่เนี่ย
พบรถลัมโบกินี่นะคะที่ลานจอดซึ่งไปตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีการสวมทะเบียน
ตำรวจก็เลยอายัดเอาไว้ตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือเปล่านะคะ
ส่วนน้องสาวน้องชายของนางสาวเมย์ก็ถูกดำเนินคดียาเสพติดฐานครอบครองค่ะ
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ตำรวจไปแล้วก็ไปตรวจพบนะคะ
คุมตัวนางสาวมิราอายุสามสิบสองปีค่ะ
พร้อมของกลางคือมือถือกับโน้ตบุ๊กก็นำตัวมาสอบสวนเพิ่ม
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะที่สำนักคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตมาตามนัดค่ะ
ที่บอกว่าจะเอาหลักฐานการทุจริตเครือข่ายพนัน
วันนี้มีชาวบ้านไปกับคุณชีวิตหลายคนเลยนะคะ ครับ
คุณชุวิตเนี่ยเปิดรายชื่อบุคคลเจ้าของเว็บหลายราย
ที่น่าตกใจก็คือคนที่ถูกกล่าวถึงเนี่ย
เชื่อมโยงไปถึงฝ่ายการเมือง
แล้วถ้าหากว่าคนเหล่านี้เกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมือง
ก็น่าสนใจว่าจะคลี่คลายหรือแก้ไขปัญหานี้
ไปในทิศทางไหนค่ะ

โจ๊กคบหากับดารามีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
เปิดมาแล้วแปดปีมีเกี่ยวกับสุขภาพ
สปาทำธุรกิจร้านอาหาร
โจ๊กมีหลานนักการเมืองนามสกุลดัง

เป็นสมุนมือขวาเป็นหน้าเสือ

ไซส์หมื่นล้าน อ่า
นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่คุณชูวิทย์เปิดเผยล่าสุดในวันนี้นะคะ

ที่การนายกรัฐมนตรีก็ได้เข้าพูดคุยด้วย
แล้วก็รับมาสารต่อให้นายกรัฐมนตรีนะคะ

นายกสั่งให้ติดตามความคืบหน้าวันต่อวันอยู่แล้วค่ะ